ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปหนึ่งจังหวัดนะครับ
ไปเจอกับคุณยายท่านหนึ่งอายุอนาเนี่ยโอ้โหใกล้เคียงจะร้อยปีแล้ว เดี๋ยวไปดูเคล็ดลับกันหน่อยว่าทำไมถึงอายุยืนอย่างนี้ไปดูจังหวัดกันก่อนอยู่ที่จัง โอ้จะร้อยแล้วเหรอ
วัดเลยเลยเลยเลย ไปเลยไปเลยไปเลยกันตลอดเลยนะคะ ใช่แล้วครับอยู่ที่เลยนะครับไม่ได้ขับเลยไปไหนอยู่ที่จังหวัดนี้ครับไปรู้จักกับคุณยายท่านนี้กันครับ โอ้โหเป็นไงแล้ว เดินเหินแข็งแรงดีจริง ๆ ใครจะเชื่อครับ ไหนๆท่านนี้เหรอ
คนนี้นะครับคุณยายเที่ยงแสวงผงอายุเก้าสิบเจ็ดปีครับ
เป็นชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ผู้ที่เกิดในช่วงปลายรัชกาลที่หกอยู่มาสี่ราชการแผ่นดินแล้วนะ
ก็น้อมนำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมกับสอนลูกเจ็ดคนเนี่ย
ให้น้อมรำลึกในพระมหากรณิคุณของพระองค์ท่าน

บอกเลยนะครับว่าปัจจุบันยายเที่ยงมีสุขภาพที่แข็งแรง
ยังเดินไหวพูดจารู้เรื่อง
แถมความจำดีอีกต่างหากครับ
ยังไม่เลอะเลือนอัลไซเมอร์ยังไม่ถามหานะครับ
ลับก็คือออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ทานอาหารเนี่ยนะครับ
เป็นผักผลไม้ปลา
นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้อายุยืนแข็งแรงแบบนี้

วันที่ลูกหลานมาบอกว่าในหลวงราชการที่เก้าเนี่ย
เสด็จสวรรคตแล้วตนเองรู้สึกเสียใจแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมาก
น้ำตาไหลออกมาเองและไม่คิดว่าจะเป็นความจริง
ทุกวันนี้นะครับคุณยายได้จดจำคำสอนของพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมา
แล้วก็นำคำสอนของในหลวงราชการที่เก้ามาสอนลูกหลาน
จนทุกคนนั้นบอกเลยว่าได้ดิบได้ดีรับราชการเกือบหมดทุกคนเลยทีเดียว
โอ้โหสอนลูกหลานให้ได้ดิบได้ดีแล้วก็คุณยายเองเนี่ย
โอ้โหอายุนี่ เก้าสิบ เจ็ดอะเออ เกือบ ร้อย
แล้วยังแข็งแรงเดินเหินกันแบบดีอยู่เลย

ที่สำคัญลูกหลานก็เป็นข้าราชการด้วย
เป็นค่าของแผ่นดินรับใช้แผ่นดินแล้วก็ทำงานเรียกว่าใต้ การดูแลของประเทศไทย
ของรัฐบาลของในหลวงนี่แหละนะคะถือว่าได้ทำอาชีพที่ทรงเกียรติมากเลยนะคะ